ไปวิ่งเอากระเป๋าใบเนี้ย
กระเป๋าลากไปให้เขาบนสนามบิน
พื่อที่สองคนนั้นรับของอยู่ในเกต แต่ทีเนี้ยดูเขาแล้ว
น้องผู้ชายอะดึงกระเป๋าสีเหลืองออกมาแล้วแล้วเหลือเป้แล้วรับตาพี่ผู้หญิงแล้วน้องผู้ชายบอกว่าโอเค แล้วโอเคแล้วก็เลยออกมา ใช่ค่ะกลับมาแล้วก็เขาก็ เข้าไปในโซนแล้วขึ้นเครื่องแล้วผู้หญิงคนนั้นก็คือไม่หยิบของอะไรไปสักอย่าง ก็เลยหันหลังกลับมา เด็กใหม่เนาะ
ดีใจไหมได้กระเป๋าคืน มูลค่าประมาณเท่าไหร่ครับดีใจค่ะดีใจมาก
ต้องสงสัยอยู่เราเจอกระเป๋าเนี่ยเราเราสงสัยไหม

ไหม อ๋อ อ่าใช่ใช่ ก็เอา อี โอ ดี เพราะว่าเขาลืมไว้ครับ สถานการณ์เลย เข้มครับ
ไปตรวจสอบก่อน อี โอ ดี ไปตรวจสอบครั้งแรกแล้ว
แล้วก็ ผ่าคือผ่าเอ็กซเรย์มาครั้งนึงแล้วเราก็อุ่นใจครั้งนึงแล้วว่ามันไม่ใช่วัตถุ เอ่อเอ่อผิดกฎหมายอะไร แต่มันเป็นประเด็นคือมันเยอะไงครับ มันเยอะเอ่อ อ่าฮะ อืมอืม
มองจากในจอดูแล้วมันเยอะ

สอบถามเจ้าหน้าที่ตรวจคนเขาก็บอกว่า เนี่ยน่าจะ
เป็นทองเพราะว่า สีดูจากสีดูจาก
เมื่อเรารู้ว่าเป็นทองแล้วทางรปภทีมรปภเราทำไงต่อไปฮะ ก็อันนี้ก็ ประสานผู้บังคับบัญชาครับว่า คือมันมีจำนวนเยอะอย่างเงี้ยว่า ว่าจะไงครับ ว่า อืมอืม
ก็เนี่ยผมจึงต้องมีเอกสารตอนแรกคือถ้าเป็นสิ่งของของลืมเนี้ย จะต้องมาเปิดดูว่าข้าง ในกระเป๋ามีอะไรบ้างอะไรบ้างต้องแยก ออกมาเลย ใช่ครับต้อง มาแยกมาให้เห็นเลย อืมอืมอืมอ๋อตรวจนับ อืม

อืม ก็ต้องต้องตาม ผู้บังคับบัญชามาว่า อ่า
ก็พยานมากันประมาณยี่สิบกว่าคนอะ
ยืนกันเต็มเลย นับเลย แล้วที่ที่ที่

ในมีอะไร ซีนอะไรเงี้ย อืมครับอืม หลังจากที่เราตรวจนับ ทราบจำนวนเป็นทองรูปพรรณแล้วเรามีการติดต่อหาเจ้าของยังไงฮะ เออคืออย่างเงี้ยมันมัน
ไอ้ถุงไอ้ถุงไอ้ถุงเขาอะมัน จะมีมันจะมีเหมือนแท็ก แท็กบริษัทเขาอยู่ ใช่แล้วก็ ดูดูดู ตาม Google นะครับ Google ก็ดูแล้วก็โทรประสานเข้ากรุงเทพบริษัทใหญ่เขา ว่าว่า เออมีมีใครลืมของไอืมอ๋อ อ๋อครับ อืม ว้
เขาคงโทรมาหา